เราไปทุกภาคมาแล้วทั้งชนบุรีบุรีรำสุโขทัย
ลงใต้ไปหาข้าวหลามทานกันดีกว่านะครับ

เขารวมตัวทำข้าวหลามสืบสารวัฒนธรรมดั้งเดิม

ก็เป็นในพื้นที่บ้านทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน

ต่างพากันมาช่วยทำข้าวหลามแบบดั้งเดิม
หลังจากวัฒนธรรมสมัยใหม่เข้ามา
แทนที่ทำให้วัฒนธรรมโบราณบางอย่างเริ่มสูญหาย

เป็นการหุงข้าวกับกระบอกไม้ไผ่ของคนสมัยก่อน

เขาก็ได้ข้าวกลิ่นหอมในกระบอกไม้ไผ่
แล้วก็ง่ายต่อการแบ่งกันกินแล้วก็ง่ายต่อการบรรจุด้วย
เตรียมอุปกรณ์ไปไม่กี่อย่างแค่นี้ก็มีชีวิตรอดอยู่ได้แล้วนะครับ
การหลามข้าวนี่มันเป็นวิถีชีวิตของคนโบราณ
เนื่องจากว่าสมัยก่อนเวลาเข้าดงเข้าป่านี่มันไกลจากบ้าน

ก็เลยเอาข้าวสารไปเอาเกลือไปเอากะปิไปแค่นั้นก็พอแล้ว
สามอย่างนี้ก็ถือว่าชีวิตเขาอยู่ได้ทั้งวันแล้ว

คำตอบก็คือว่าเขามีไม้ไผ่
ใช้ไม้ไผ่ในป่าเนี่ยตัดไม้ไผ่

บ้านเราเรียกว่าใบยีเรตหรือใบเรตเนี่ยนะ
มาห่อข้าวสารเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็หุง

ก็ไม่ต้องใช้หม้อไม่ต้องใช้อย่างอื่น

พอข้าวสุกกับข้าวเรา
เขามีกะปิอย่างเดียวแล้วหาผักมาทำเป็นแกงเลียง
แค่นี้เขาก็พอประทังชีวิตไปได้แล้ว

เห็นไหมได้รู้เรียนรู้วิธีการทำแล้วนะครับ
แล้วก็คุณอายังบอกว่าก็ใช้ไม้ไผ่งวงช้าง

เพราะหากแก่ก็จะติดไฟได้ดังนั้นไม่ใช้
จากนั้นนำน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่จนเต็ม
มันพลิกไปมาซะนะฮะแต่เวลาอาจจะนานกว่าจะสุก
แค่นี้ก็ได้หลามข้าวที่มีกลิ่นหอมของใบตองแล้วนะครับ
ส่วนกับข้าวก็หากันง่ายเช่นปลาย่างแกงเลียง
ยำผักต่างหรือน้ำพริกกินกับพืชผักที่หาได้ในป่า
อย่างปลีกล้วยผักกูดแล้วก็ผักหวานป่า
สำหรับการหลามข้าวนิยมทำกินในช่วงหน้าแรง
หมู่บ้านแห่งนี้จะทำกันปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
สืบสารวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วก็เรียกว่าเป็นการอนุรักษ์แล้ว
ที่สำคัญดูสิความรักความสามัคคีการแบ่งปันกัน

แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีใครที่เข้าป่า
ไปหาของป่าหรือว่ามีความจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในป่า

ใช่นะครับนี่ข้าวหลามสตูนนี่ก็หมายถึงการหลามข้าว
ไม่ได้หมายถึงข้าวหลามที่แบบว่าใส่กะทิอันนั้น